บ้านนี้ก็มีงานคอนเสิร์ตจ้าง หมอลำมาคือทุกคนก็คาดหวังว่าจะได้สนุกสนานเพลิดเพลิน กับหมอลำ อืมฮะ
แต่อย่างที่เราคุ้นชินกันล่ะค่ะมีงานบันเทิงแบบนี้
วัยรุ่นมาในงานแล้วเขม่นกันจะตีกันปกตินะคะถ้าเป็นงานอื่นก็จะตีกันแล้วก็แยกย้ายกันไป
งานเขาก็ต้องเลิกแต่งานนี้เจ้าภาพเขาทนไม่ไหวจริงค่ะ

อย่ามาแหย่มองนี่มันขับมันแคบมันบ่สะดวก
ข่อยหาเงินผ่อนงวดรถบ่ได้แม่นธรรมดาเด้ อะ มันต้องอย่างนี้ป่ะคะ?
ฮะ ก็คิดดูแดนเซอร์ยังยืนเท้าสะเอวเนี่ยคงเซ็งน่าดู ต้องอย่างนี้ป่ะคุณนัทพงศ์
คือคนเขาก็มาเพื่อที่จะมาหาความบันเทิงมาหาความสุขกันนะคะ
ใช่ไหมคะเจ้าภาพเขาคงคิดอย่างนี้เขาทนไม่ไหวค่ะ
หยิบไมค์ขึ้นมาแล้วประกาศเลยจับให้ได้เลยนะ
คือประกาศออกมาอย่างนี้แล้วมีกันอยู่แค่นี้มันก็รู้นะว่าใครเป็นใคร
ใช่ไหมคะแล้วรับผิดชอบด้วยนะคะ
ค่าหมอลำที่จ้างมาเนี่ยนะคะนี่คืองานแสดงหมอลำแห่งหนึ่งในอำเภอเจริญศิลป
แล้วจะมาทำงานเขาพังนะคะเจ้าภาพเขาอยู่ตรงนั้นนะคะ
เขาก็เลยโมโหค่ะคว้าไมค์แล้วพูดอย่างที่เราได้ยินนี่แหละค่ะ
ถ้ามาตีกันตรงนี้จะจับให้หมดแล้วมาจ่ายค่าหมอลำห้าหมื่นบาทด้วย
ไม่ได้จ้างมาถูกตามรายงานเนี่ยบอกว่า
วัยรุ่นก็สลายตัวนะคุณนัทพงศ์ แล้วจังหวะนั้นเนี่ย ครับ
ตำรวจก็เข้ามาถึงพอดีความรุนแรงก็ไม่ได้มีเกิดขึ้นค่ะ